จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะ

สำหรับผู้ที่ขับรถผิดกฎจราจรต่าง นิมนต์พระมาให้พรแล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันเลย แล้วทำอะไรอะ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะเห็นคุณโยมหญิงถวายปัจจัยในพานดอกไม้
เพราะว่าตั้งใจอยากทำบุญในวันพระเนี่ยไม่ใช่การเสียค่าปรับทำผิดวินัยจราจร
ผ่านพระสงฆ์องค์ขเจ้าใดทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวค่ะ
ก็นี่แหละค่ะผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดก็มีไอเดียเก๋
พยายามนำหลักกฎหมายแล้วก็หลักพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการทำงาน
คือเมื่อวันก่อนที่เป็นวันพระที่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการสั่งลูกน้องให้ตั้งจุดตรวจใต้สะพานต่างระดับถนนมะลิวัลย์ค่ะ
เข้าเมืองขอนแก่นตำบลบ้านเป็ดพบผู้ทำผิดจราจรเนี่ยไม่น้อยเลยค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขางดแจกใบสั่งโดยให้เจ้าหน้าที่ตักเตือนผู้ขับขี่
ก่อนที่จะส่งต่อให้กับหลวงพ่อให้หลวงพ่อเนี่ยให้พรพร้อมกับปะพรมน้ำมนต์
แล้วก็รับภาพถ่ายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเกจิอาจารย์
ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ไปเตือนสติเตือนใจเวลาใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
บางคนถึงขั้นติดใจขอให้หลวงพ่อโขกศีรษะให้ด้วย
ติดใจขนาดนี้เข้าวัดทำบุญเลยดีกว่าดิฉันว่า
อย่าไปทำผิดกฎจราจรนะแล้วเขาบอกว่าโครงการแบบนี้เนี่ยนะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานเดี๋ยวเขาจะทำโครงการแบบนี้มาอีก
เพื่อเป็นไง ให้ กุศโลบายกับ คุณผู้ชม เป็น กุศโลบายแหละ
แล้วก็ให้กับใครที่ขับรถสัญจรไปมาแถวนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเตือนนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ในช่วงเทศกาลสงกรานก็ยังไงซะขับรถอย่างมีสติ มีสติเมาไม่ขับด้วย
บอกว่าขับผิดดีกว่าอยากได้รูปหลวงพ่อคูณ
ไม่ใช่ไม่ดีไม่ดีเพราะว่า ถ้าเกิด เมาแล้วขับข้อหาหนักๆจับติดคุกนะครับ ไม่ ดี เออ
เอาล่ะไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับเรื่องราวของเครื่องดนตรีไทยที่ ไม่ธรรมดา ค่ะ
ทำมาจากวัสดุเหลือใช้ เออดิฉันชอบมากเลยอะ
ตอนนี้ ทำเป็นวงได้แล้วด้วยไปดู กันหน่อยครับ เก๋มาก ค่ะ
เป็นไอเดียที่เก๋มากเลยสำหรับเรื่องนี้นะ
ดิฉันรู้สึกว่าสนับสนุนนะให้เด็กไทยลองฝึกทำแบบนี้ดู
ถ้าเกิดเราไม่มีเงินไปซื้อเครื่องดนตรีต่างแพง ก็มาทำกับอาจารย์นี้ได้

นี่แหละครับอาจารย์เขาก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ
อย่างเช่นกระป๋องนมผงไม้ไผ่ขนาดเล็กและก็ยางลบเนี่ยมาทำเป็นซออู้
ยังมีของวงที่นำชามขนาดต่างมาใส่น้ำแล้วก็ใช้ตะเกียบมาตี
นี่ตีให้เสียงมันต่างระดับกัน
นี่กำลังไล่เสียงกำลังไล่เสียง นี่ ประมาณนั้นส่วนจระเข้ครับ ก็นำไม้อัดมาทำเป็นกล่องแล้วก็ใช้ กล่อง ดินสอ เก่าๆมาเป็น ฐานแล้วยังใช้ปากกาเก่าเนี่ยพันเศษผ้ามาเป็น จ้ะดู อย่างนี้ค่ะ กล่องดินสอ ค่ะ
ที่ดีดอีกต่างหาก โอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยจระเข้ที่ผมเล่าให้ฟัง อืม
สักครู่ ครับ อืม เอามาเป็นฐานมัน แล้วก็ใช้ อ่า ปากกาเก่า ๆ นี่แหละ เป็น ตัวดีด โอ้โฮ เหลือเชื่อ จริง ๆ เป็นไม้อัดแล้วเห็นกล่องดินสอไหมคะ ตรงฐานเนี่ยเนี่ยค่ะกล่องดินสอค่ะ ใช่ มาเป็นตัว ดีด แทน สมัยก่อนเขาใช้งา
ช้างอะไรต่างแบบนี้ราคาค่อนข้างสูง ใช่ครับก็นำวัสดุเหลือใช้นะครับที่ราคาไม่สูงนี่แหละ
มาทำเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับ
เป็นไอเดียของคุณครูอุเทนเปียหล่ออายุ สามสิบเก้า ปี
ครูประจำชั้นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดโพแก้วนพคุณอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งก็สอนดนตรีให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษานะครับ
ครูอุเทนเล่าว่าเมื่อครั้งที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเดิมของเขานะครับ
ก็ได้คิดประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากวัสดุเหลือใช้
ซึ่งนำวงดนตรีของโรงเรียนเนี่ยนะครับไปแข่งขันซึ่งตอนนั้นทำซออู้กระป๋องนมเพียงแค่ชิ้นเดียวนะ
ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับกรุงเทพมหานคร

แล้วก็ครูอุเทนยังบอกอีกว่าในอนาคตนะครับ
อย่างเช่นซอสามสาย คุยขวด
แต่ว่านักเรียนที่จะเล่นเนี่ยยังมีไม่มีไม่
คนที่เล่นซอสามสายได้มีน้อยด้วยค่ะ

ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าน้องหนูสนใจนะครับ
โทรไปได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ
ไปเรียนกับคุณครูอุเทนได้
หรือติดต่อไปเพื่อจะไปขอออกงานกิจกรรมต่าง

เราจะได้เห็นเครื่องดนตรีที่ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้
สามารถเล่นเป็นวงดนตรีได้แบบจริงจังเลย
แล้วที่สำคัญเสียงเนี่ยไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะคุณ
ดิฉันฟังแล้วจักเข้เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายมาก

เอาล่ะนี่คือทั้งหมดของตลอดข่าวในวันนี้นะครับ

ฉันชอบท่านหนึ่งเลยบอกว่าทำจิตใจให้เย็นสบายค่ะ

ข้างนอกก็จะสบายไปด้วยไม่ร้อนนะ
อยู่เย็นจะได้เป็นสุขค่ะ ถูกต้องครับ

เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าช่วงเวลาแบบนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ

สวัสดีครับ